ก็รถแมพก็รถแมพเขาก็ไม่ได้ถามอะไรผมนี่
ถามว่ายืนยันรถแมพผมก็ไปตามรถแมพ

ถามผมคำเดียวผมตอบว่าโรดแมพ

ผมทำเซาซีแบบพวกเราถามเลย

หรือจะไปอยู่กับเขา

แถลงการเรื่องการป้องกัน

ก็ควรจะรู้นะ คนไทยควรจะเรียนรู้แล้วล่ะมันมี
ใช้ทั้งในเรื่องของการใช้เป็นอาวุธสงครามก็มี

ใช้ในร่างการตรวจวัดก็มีนะ
เรื่องของ ใช้ทางสันติ

มันจะมีผลกระทบกับพื้นที่ในวงกว้าง

น่าสนใจมากกว่าอย่างอื่นอีกนะ

เรื่อง ดินแดง

ทำไม

แล้ววันนี้ใครตักอาบใครใครอาบน้ำตักขันบ้าง

สนับสนุนการผู้กระทำความผิด

เอามาแพร่รูปทั่วไปให้สังคม
ง
เห็นให้สังคมเขาเขาอะไรล่ะ ให้ความสนใจอะผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด แต่มันมันน่าทำหรือเปล่านะ
บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกบางอย่างก็ผิดบางอย่างก็ไม่ผิด
แต่บางอย่างมันสมควรทำไหมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าความละอายเกรงกลัวต่อบาปไง
ไม่ใช่เลือกนับถือบางข้อ ก็มันไม่มีรูปมันจะไปผิดอะไร
เล่าเธอนี่ก็ถามแหมมีลูกหรือเปล่า อ่าไม่มีก็อยากให้แจกไป ไม่มีค่ะ
อยากเขาแจกเขาแจกไปสิ ก็เขาก็งงมา
ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวก็ไม่มี เธอก็รู้เจตนาเขาทำเพื่ออะไร
เธอก็เป็นเครื่องขยายเสียงเขาอยู่ทุกวันนั่นแหละ ถ้าเจตนาดีมันจะไปแจกทำไมขัน
ฮะแจกตุ่มสิแจกตุ่ม เอาไว้ไว้เก็บฝนยังไงเล่าตุ่ม
ขันขึ้นมาทำไม โธ่ มันรู้อยู่เขาเจตนา ทำเพื่ออะไร
ทำไม่อยากทำอะ ไม่รู้จะทำไปเพื่อใคร
ยุ่งมากนะก็มันทุกพวกอะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอะ

อะว่ามา
โอเคนะเช้าละอารมณ์อะไรก็ดีๆอยู่
ขอบคุณจ้ะขอบคุณการบินไทยนะ